มาดูกรณีที่ผู้หญิงชาราและท่านเป็นผู้พิการด้วย
ถูกบุคคลเอาเอกสารมาแสดง
นี่บอกว่าผมเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่แล้วนะ

อ้างบอกว่าบ้านของนางสำลี
นะนี่เอกสารนะครับ
ไปซื้อแล้วนะจากกรมบังคับคดี
ต้องย้ายออกจากบ้านก่อนสิ้นปีนี้

ใช่ฮะเอามาดูเรื่องราวมันเป็นยังไง

ยืนยันว่าไม่เคยเอาโฉนดที่ดินหรือเอาบ้านไปยื่นกู้

แต่มีคนมาแสดงตัวบอกเป็นเจ้าของใหม่แล้ว
โอ้โหเป็นผมหัวใจหล่นอยู่ตะตุ่มเลยนะ
จึงแจ้งให้กำนันช่วยกันตรวจสอบแล้วก็พิจารณาเอกสารหน่อยสิ
ซึ่งในเอกสารระบุว่ามีสัญญาเงินกู้ครับ
โดยโจทยื่นฟ้องนายถนอมและนางสำลีทองดี
ซึ่งเคยมีปัญหาเรื่องกู้เงินตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วไม่มีการชดใช้จึงมีคำสั่ง
ยึดที่ดินหมายเลขโฉนด
ซึ่งมีผู้ครอบครองชื่อว่านายถนอมและนางสำลีทองดี
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเธออ้าวแล้วมันยังไงกันล่ะเนี่ย
เพราะว่าเป็นคนละคนนะฮะ
แต่ชื่อมันชื่อกับนามสกุลเดียวกันเลย

ก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วทำไมหน่วยงานราชการ
ไม่ตรวจสอบก่อนจะยึดที่เขาล่ะ
มีชื่อนามสกุลตรงกันสองคนคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
ชื่อด้วยนามสกุลด้วย โอ้โห ใช่แต่อยู่คนละหมู่บ้าน
แต่อยู่ ตำบลเดียวกันนะ ผู้ ที่ถูก ฟ้องร้องยึดทรัพย์เนี่ยอยู่หมู่สอง ค่ะ อ่า ตำบล เดียวกัน
ตะบนสะพังหมู่บ้านถัดไปโน่นก็เลยเกิดคำถามว่า
โอ้โหหน่วยงานราชการฝ่ายกฎหมายของเขาเนี่ยทำไมพลาดได้ขนาดนี้
ถ้าบ้าจี้ย้ายของออกแล้วก็แย่เลย โอ้ตายตายตายเดี๋ยวลองฟังเขาชี้แจงหน่อย

อืม ว่าสั้น สำลี ตรงกันสำลี นามสกุลเหมือนกันด้วยเหรอครับ
กัน แต่แต่บ้าน บ้านเลขที่เลข
เขาอหย่างก็ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ
ของเขาหมู่ที่สองของยายสำลีคนนี้อยู่หมู่ที่หนึ่ง

คุณยายไปขอความเป็นธรรมต่อสารจังหวัดภูเขียวแล้วครับ
คุณผู้ชมครับ นะฮะสำนักงานบังคับคดีนี่แหละ ค่ะ

เนื่องจากมีผู้มาร้องขอความเป็นธรรม
และจะทำหนังสือเพื่อเชิญทนายความ
ซึ่งทำเอกสารส่งฟ้องศาลและกรมบังคับคดียึดทรัพย์เนี่ย
เจรจานะฮะมาดูซิว่าจะหาทางออกได้ยังไงบ้าง
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นนะครับ
ตกใจนะคะเจอแบบนี้นะคะ